คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า
มันก็ยังดูทรงนะคือมันก็ยังดีขึ้นมาบ้าง
แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวัง ตั้งกาดเอาไว้ให้ดี
การเรียนของแต่ละโรงเรียนเขายังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่
ป้องกันไว้ก่อน เพราะฉะนั้นผมให้ดูสีสันการเรียนออนไลน์กันหน่อย
เพราะแต่ละคนดูตั้งใจเรียนในแบบที่แตกต่างกันออกไป
ส่วนคนนี้ที่จะให้ดูเนี่ยตั้งใจเรียนสุดเลยครับ
นะ สัปดาห์นี้มันวันอังคารละ เราควรจะ ต้องด ทัต นะไม่
กระพริบตาเลยค่ะอาจารย์ คือเป็นรูปเขาหรือว่าเป็นตัวเขานะครูว่ารูปเขานะ
ตัวเขาไม่อยู่ นะ
คุณ ว่าไหม การเรียนออนไลน์เนี่ยสัปดาห์นี้มันวันอังคารละ
แต่ละคนก็จะขึ้นหน้าจอตัวเองถูกไหม
ก็จะเป็นท่าทางลักษณะที่แตกต่างกันออกไป
บางคนก็ขยับนู่นนี่นั่นดูเขียนอะไรกันตาม
แต่เธอคนนี้ นิ่งชนิดที่เรียกว่าไม่ไหวติง
คนจริงป่ะ มีสมาธิขนาดนั้น
หรือว่าเอาเอาสแตนดี้เอารูปภาพมาแปะ

คุณครูเลยไม่แน่ใจไง

รูปปริ้นต์มาแล้วก็แปะไว้บนเก้าอี้

แต่ดูแล้วเนี่ยนี่คือคนจริง
แต่ความตั้งใจนี่เด็ดเดี่ยวมาก จริงอะ
มาบางคนก็คิดว่านี่น่าจะเป็นรูปหรือเปล่านะอย่าทำ
อย่างนั้นนะเดี๋ยวคุณครูเขาเสียใจเขาอุตส่าห์ตั้งใจสอน
ยังไงซะเรียนออนไลน์ช่วงนี้ก็อยากจะเป็น กำลังใจ ให้กับ ทุกๆ คนจริงๆคือเป็น รูปเขาหรือเป็น ตัวเขา

เข้าใจนะบางทีการเรียนออนไลน์การจ้องแค่หน้าจอ
บางทีมันก็ไม่ได้สื่อสารกันอย่างเต็มที่

ก็เข้าใจแหละนะแต่ว่าก็ช่วงนี้ยุคนี้ก็ต้องแบบว่าอดทนกันนิดนึงนะคะเด็กเนาะ